มาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับที่เพชรบูรณ์อันนี้เป็นเรื่องแปลกมากเลยครับ
ผู้ชายคนนี้ครอบครัวบอกว่าตายแล้วฟื้น
เขาตายไปแล้วหลังจากนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วอาการแปลก
ตีหนึ่งตีสองจะชอบตื่นมาแล้วขอกินอะไรที่มันเป็นดิบ

กินของสดลาบเลือดแล้วต้องเป็นลาบเลือดสด

แล้วญาติเขาบอกว่าบางทีนะเห็นแบบนี้บางทีไม่เห็นเงาหัวนะ
เห็นแค่เงาแขนเห็นไหมถ้าดูตรงพื้นข้างล่างเห็นไหมฮะ
เห็นเงาแขนขวา เงาหัวญาติเขาบอกไม่เห็นเนี่ยถ่ายคลิปออกมาไม่เห็นเงาหัวคืออะไร
เป็นจังหวะแสงและเงาอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

ถ้าลูกเมียไม่ให้กินของสดโดนด่า นักข่าวไปหาถ้าบอกว่านี่คือนักข่าวโดนด่า
ต้องแกล้งว่าเป็นหมอเพื่อจะไปถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะโกหกนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะหาทางช่วยนะ
คุณผู้ชมครับที่บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอหนองไผ่เพชรชบูรณ์ครับ
ครอบครัวบอกว่าช่วยหน่อยเถอะคุณนักข่าวขอช่วยอีกแรงหนึ่งได้ไหม

ลูกเมียรับมือไม่ไหวแล้วหมอดูยังสายหน้าสู้แรงผีปอบไม่ไหว
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ
ไปที่บ้านหลังนี้ครับอยู่ที่บ้านวังสงวนครับ
อำเภอหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์ไปเจอกับป้าบาย
ป้าบายเนี่ยเป็นเมียของลุงคนเมื่อกี้
ลุงบัวศรี ป้าบายแล้วก็ลูกชายคนโตก็เล่าให้เราฟัง
บอกว่าเนี่ยนะลุงบัวศรีเขาเนี่ยตายไปก่อนหน้านี้
เมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วพอฟื้นขึ้นมาอาการแปลกๆเลย
ตีหนึ่งตีสองบอกว่าหิวอยากกินลาบเลือดแล้วต้องเป็นเลือดสด
คืนไหนไม่ได้กินอารวาสด่าลูกด่าเมีย
ไปให้หมอดูไปให้ร่างทรงเขาดูตรวจเช็คดวงชะตา
อาการมันแปลกตั้งแต่ฟื้นมารอบนี้
คนฟันทงเหมือนกัน
เขาตายแล้วป้าบายลุงเขาตายแล้ว
ที่เห็นอยู่เนี่ยมีแต่ร่างเขาแต่ข้างในเป็นผีปอบมาสิงร่าง

เดี๋ยวนะคะคุณบอกว่าไปให้ร่างทรงแล้วหมอดูดูสี่คนเลยเหรอคะ
คนตอบเหมือนกันเลยว่าปอบสิ่งร่าง
เอายังไงดีล่ะลูกเมียเครียดครับ
วันนี้นักข่าวเราไปครับอย่างที่บอกคือถ้าไปถึงแล้วบอกว่า
ลุงนี่นักข่าวนะไทยรัฐขออนุญาตมาสอบถามหน่อยนะ

โดนด่านะครับถ้าบอกเป็นนักข่าว ทางด้านลูกเมียก็เลย หากลวิธีฮะ
ถ้างั้นบอกว่าเป็นหมอก็แล้วกันถ้าเป็นหมอบอกว่ามาช่วยเช็คอาการ
เขายอมให้เข้าใกล้ ก็เลยได้เข้าไปดูไปสังเกตอาการครับอ๋อค่ะ
ไปดูว่าเอ๊ะมีอาการอะไรบ้างนี่คุณลุงนอนแบบนี้
แล้วบอกง่วงตลอดเวลาอยากนอนมีแผลที่หน้าท้อง
คุณขวัญคุณผู้ชมครับป้าบายเล่าให้ฟังลุงบัวศรีเคยป่วยเป็นโรคตับเมื่อปีหกหนึ่ง
แต่ยังทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไร สองเดือนที่แล้วล้มหมอนนอนเสื่อเลยครับ อืม
อาการมันซุดหนัก ป้าบอกว่ามีน้ำในกระเพาะเนี่ย
มันไหลออกมาตามรูสดือ เขาบอกมีอาการแบบนั้นเลยนะฮะ โอ้เหรอ
เห็นไหมท้องโตเลย เดินไม่ได้ครับ ในขณะที่ลุงบัวศรีเอง อา ๆ ๆ
วันนี้เราก็ถามว่าลุงลุงเป็นอะไรเนี่ย ลุงบอกโอ้เหนื่อย อยากนอนละ
ลุงอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่บอกครับบอกแค่ว่าอยากนอน
ลองดูตอนที่เราคุยกับคุณลุงเขาหน่อยครับ
อะไรได้ไหมคะ ไม่ กินนมกินข้าวนะ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ายังไง ไม่เอาจะนอนอย่างเดียวเลยค่ะ อันนี้อันนี้เดินได้ไหมคะ ไม่เอา
บ่ได้น้อย ลุก ลุกจากที่นอนลุกไว้

ก็ได้จะตอบแบบนี้แล้วเห็นได้ฟังเสียงเมื่อกี้นะ
ลุงเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงนะฮะ ช่วงกลาง วันจะเหมือนไม่มีเรี่ยวมีมีแรง ค่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นภาพคู่หน่อยจังหวะที่คุณลุงนอนอยู่บนพื้นตอนกลางวัน

คุณลุงไปลุกนั่งกินหลังตั้งตรงตั้งฉากกับพื้นได้

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูไปพร้อมกันกันแล้วกันเนี่ย
ตอนตีหนึ่งตีสองจะนั่งแบบนั้นเลยนะ
แต่พอช่วงกลางวันเนี่ยนอนขนานไปกับพื้นเลย
คุณผู้ชมครับยังคงต้องตามหาคำตอบกันต่อ
ระหว่างนี้ป้าบายบอกว่าเคยมีร่างทรงทักนะ
บอกว่าเนี่ยป้าระวังนะผัวป้าเนี่ยจะหมดอายุไขสิบ

เมื่อสิบแปดธันวาที่ผ่านมาลุงเขาสิ้นลมฮะ

ตัวป้าบายแล้วก็ลูกชายสองคนก็นั่งล้อมเตียง

บอกว่าเออขอให้โทษยกโทษให้กันนะ

ลุงบัวศรีลืมตาแล้วลุกตื่นขึ้นมานั่ง
บอกเอ้ยนี่ใช่ตัวของลุงบัวศรีจริงหรือเปล่าเนี่ย

ฟื้นมารอบนี้มาพร้อมกับเรี่ยวแรงในการด่าลูกด่าเมีย
เขาบอกว่าอย่างนี้นะไม่อยากให้เมียออกไปข้างนอก
บางครั้งเนี่ยเคยถามกลับไปเหมือนกันว่า
นี่ใช่ลุงบัวศรีนี่ใช่ผัวฉันหรือเปล่าเนี่ย

ดูฮะ กูชื่อกิจ

กูชื่อกิจทั้งที่จริงแล้วเขาชื่อบัวศรีนะครับ
ลูกชายถามบ้างว่านี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
คำตอบที่ได้คือเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนกัน

ก็เลยบอกไปว่าถ้าจะกินให้ไปกินบนวัดนู่น
ลุงไม่ยอมครับบอกว่ากูจะกินที่บ้าน
ก็เลยถามว่าถ้าให้กินแล้วจะยอมออกจากร่างไหม
ลุงบอกว่ากูไม่ออกกูจะอยู่

หลังจากรู้ว่ามีปอบมาสิง
ก็ไม่ให้กินลาบเลือดอีกเลย

ฟังป้าบายครับ ที่บอกว่ากินลาบเลือดนี่กินแบบสดๆเลยเหรอ สดๆจะลาบหมูลาบอะไรต้องเอาเลียดลาบไก่ด้วยนะ สด ๆไก่ก็ต้องลาบสดๆ ก็คือต้องเป็นสด ๆ
บเลียดเอาเลียดไก่นะใส่ อ๋อแล้วกินอย่างอื่นด้วยไหมอาหารอย่างอื่นกินไหมหรือว่ากินอย่างนี้ อืมแล้วพวกน้ำพวกอะไรกินไหม พวกผลไม้อะไร กินอยู่ กินอย่างนี้เลย น้ำกิน กิน กินผลไม้พวกหวานพวกอะไรกินปกติ ก็อยากให้แกมาดูมาไล่ออกจ้ะ อยากให้หมอปลาช่วยยังไงบ้าง

ป้าอยากให้ใครก็ตามที่เชี่ยวชาญเรื่องของเนี่ยฮะ

ขออีกทางหนึ่งเผื่อว่าจะได้ผัวคนเดิมกลับมา
ลูกครับฝันแปลก
ลูกคนเล็กบอกว่าฝันเห็นพ่อนั่งอยู่ที่แคร่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน

เดินวนไปเวียนมาเหมือนมีคนอื่นมาสิงอยู่ในร่างของพ่อแล้ว

แล้วนอกจากนี้เห็นเหมือนกับเงาดำๆเนี่ย
พุ่งเข้ามาใส่ร่างของลูกคนเล็กอีกต่างหาก
ร้องตกใจกลัวลั่นบ้านเลยทุกคนก็หลอนภาวะไปหมด
ตอนนี้อยากให้หมอปลามาช่วยครับ
ในขณะที่ญาติซึ่งมาช่วยดูแลเนี่ยเขาบอกว่า
คลิปที่เห็นว่าลุกขึ้นมานั่งกินตอนกลางคืน
ไปดูคลิปนั้นอีกสักครั้งนี่แหละคือคนที่บอกว่า
คุณสังเกตดูสิทำไมเงามันมีแค่ตรงช่วงแขนชี้ให้ดูด้วยเห็นไหม
ค่ะ เดี๋ยวจะเห็นเงาแขนแต่ไม่เห็นเงาหัวอันนี้ฉันก็แปลกใจเหมือนกัน
มันแปลกหรือเปล่าเนี่ยแล้วบอกหมอดูทักร่างทรงทัก
มันจะเป็นแบบนั้นไหมว่าผีปอบเข้าสิ่งร่างของลุงบัวศรีเขาเนี่ย
ความหวังเดียวญาติก็ย้ำหมอปลาช่วยหน่อย
ถามป้าบายอีกครั้งจะทำยังไงต่อเขาบอกว่า
ถ้าทำพิธีไล่ปอบแล้วเนี่ยนะฮะก็หวังว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้น
แต่ปรากฏว่าทำไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นฮะ
ตอนนี้ก็เลยจนปัญญาอ้าว เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะมีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือไม่
นอกจากนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่านายบัวศรีตายแล้วจริงๆตั้งแต่สิบแปดธันวา
ก็ตระเตรียมว่าอยากจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อ
เพราะเขาไม่รู้ว่าทุกวันนี้ในร่างนี้เป็นจิตและวิญญาณนายบัวศรีคนเดิมหรือไม่อย่างไร
รอการตรวจพิสูจน์ย้ำนะครับนี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนทางการแพทย์ถ้าใครพร้อมก็อาจจะให้คำแนะนำและตรวจสอบคู่ขนานกันไปด้วยก็จะดีฮะ
ใช่ค่ะดูเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เห็นท้องโตค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ อืม